คุณผู้ชมคะมาดูคลิปนี้ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
มีผู้ชายคนนึงเนี่ยถือแบบไม้ก๊อฟลากไม้ก๊อฟมาเลย
แล้วก็มาฟาดใส่สุนัขจรจัดเป็นสุนัขสีดำนะคะ
แล้วคือคนแถวนั้นก็พยายามจะไปช่วยพยายามจะไปห้าม
เห็นไหมคะคนเห็นก็เดินออกไปจะไปห้ามจะไปช่วย
แต่คนที่ตีสุนัขเนี่ยเหมือนกับขู่คนที่ไปช่วยด้วยนะ
เดี๋ยวยิงทิ้งทั้งคนทั้งหมาเลย ลักษณะแบบนี้ค่ะ โอ้โห
อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดชัด โอ้โหเสียงสุนัขร้องดังมาก
ใช่ก็โหยทั้งฟาดทั้ง นี่ค่ะทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่ร้านเนี้ยค่ะ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยนะคะร้านขายของชำเลขที่หนึ่งศูนย์
อยู่ภายในหมู่บ้านพฤกษาทาวน์ถนนราชพฤกษ์อำเภอเมืองนนทบุรี
นางสาวแหม่มโม่งปรานีตอายุสี่สิบสี่ปีเธอเล่าให้ฟัง
เมื่อวานนี้ประมาณหกโมงครึ่งตอนเย็นน่ะนะคะก็นั่งอยู่หน้าร้าน
มีเพื่อนบ้านอยู่ด้วยสามสี่คนสุนัขที่โดนฟาดเนี่ย
ชื่อว่าเจ้าดำก็เดินมาอยู่ข้างข้างโต๊ะครับ ในเคค่ะ
เป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเดินถือท่อนเหล็กมาคล้าย
กับไม้ก๊อฟแล้วก็มาตีเจ้าดำเลยตีแรงมากครั้งหนึ่ง
แล้วพยายามจะตีซ้ำ เจ้าดำสุนัขอะนะวิ่งหนี ตัวนางสาวแหม่ม
บอกว่าก็เข้าไปห้ามไปถามในเคว่าไปตีสุนัข
แบบนั้นทำไม ทีนี้ในเคโมโหคนห้าม ในเคพูดว่าเดี๋ยวจะยิงทิ้งทั้งคนทั้งหมาเลย
แล้วเดินกลับบ้านไปเลยค่ะ สักพักค่ะ มีข้อความของในเค
ปรากฏมาในไลน์กลุ่มของหมู่บ้านนะคะในหมู่บ้านก็จะมีสมาชิกในหมู่บ้าน
ก็จะอยู่ในกลุ่มไลน์ด้วยกันในเคพิมพ์ข้อความเข้ากลุ่มเลย
แล้วก็บอกว่าผมจะไม่ยอมให้ถูกกัดก่อนเด็ดขาดเป็นคุณคุณจะยอมไหม
ต้องสั่งสอนให้เข็ดหลาบมันจะจำและไม่ทำอีก
ถ้าหมามันกัดเรารู้ใช่ไหมครับว่าเราจะต้องเสียเวลาไปโรงพยาบาลกี่รอบ
เสียเงินเท่าไหร่และแน่นอนเราต้องจ่ายเงินเอง
พวกคุณอยู่ในที่เกิดเหตุตอนมันไล่กัดผมจากซอย๘
ผมวิ่งออกกำลังกายอยู่ดีแล้วนี่ครั้งที่สี่แล้วนะ
ที่โดนไล่กัดแน่จริงไปลงห้องรับเรื่องร้องเลย
ไปใส่กันในห้องโน้นหรือจะให้ไปหาที่หน้าบ้านอีกรอบ
อันนี้คือข้อความในกลุ่มไลน์นะคะ นี่ค่ะ ครับ
เขาก็กลัวจะไม่ปลอดภัยก็เลยเตรียมว่าเอ๊ะจะยังไงดี
แจ้งความดีไหมก็จะไปแจ้งความที่สภ.บางศรีเมืองอะค่ะ เอามาเอาไม่
ใช่ไม้เป็น เหล็กไม้เหล็กตีกอล์ฟอะค่ะมาฟาดเลยค่ะ
น่าจะตีไปครั้งเดียวค่ะเพราะหนูเข้าไปห้ามก่อนอะไรอย่างนี้
เข้าไปแล้วก็ไปมีปากเสียงเขานิดหน่อยอะไร

เขาขู่บอกว่า เดี๋ยวจะยิงทั้งหมาทั้งคนมันทำเกินไป
แล้วถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิดมันกัดเขาขึ้นมาเขาจะทำไงใครจะรับผิดชอบ
เขาก็บอกโอเคไม่เป็นไรหนูนี่เองรับผิดชอบก็เลยว่าอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมายิงมันเดี๋ยวยิงให้ตายเลย
ทีนี้ค่ะก็ต้องไปคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์หลายคนหน่อยนะคะ
ไปคุยกับป้าอ้วนค่ะอายุหกสิบเขาก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน
นี่ค่ะป้าอ้วนบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยก็ทำกับข้าว
ไปนั่งกินที่โต๊ะหน้าร้านขายของชำของนางสาวแมม
กำลังกินข้าวกันอยู่เจ้าดำสุนัขสีดำอะ
เดินมาเหมือนกับรอเศษอาหารข้างโต๊ะนะคะ
ลูกสาวของป้าอ้วนเกือบโดนลูกหลง

ในเคก็เหมือนกับโมโหป้าอ้วนบอกได้ยินจริงว่าในเคพูดแบบนั้นจริง
เดี๋ยวจะยิงทิ้งทั้งคนทั้งหมาเลย
คือเจ้าดำเนี่ยนะคะเป็นสุนัขเพศผู้
จริงแล้วอยู่หมู่บ้านอื่นนะแต่ก็เข้ามาในหมู่บ้านนี้ห้าปีแล้ว
แล้วก็ไม่ออกไปเลยอยู่ยาวเข้ามาแล้วอยู่ยาวนี่ค่ะ
คือคนที่อยู่หมู่บ้านแห่งนี้เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราหลายคน
ว่าจริงแล้วสุนัขตัวนี้มันไม่ได้ดุ
ไม่เคยกัดไม่เคยทำร้ายใครคนก็สงสาร
ทีนี้คนก็เอาข้าวเอาน้ำให้กินไม่ไปไหนเลยทีนี้
อยู่ในหมู่บ้านใช่คือเจ้าดำแก่แล้วนะคะตาเริ่มจะมองไม่เห็น
เคยให้เจ้าหน้าที่เทศบาลมาจับตัวไปไปทำหมันไปลบเขี้ยว
แต่ไม่เคยมีใครจับได้เจ้าหน้าที่ก็ถามเหมือนกัน
ว่าเคยกัดใครไหมเคยทำร้ายคนในหมู่บ้านไหม
คนในหมู่บ้านส่วนใหญ่นะคะก็บอกว่าไม่เคย
ไม่เคยไปกัดใครไม่เคยไปทำร้ายใครอะค่ะตำรวจก็เดี๋ยวลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อที่จริงให้นะคะ
ก็ไปบ้านของในเคด้วยนะคะครับนี่ค่ะบ้านของในเคคนที่เอาไม้ก๊อฟไปฟาดสุนัข
แต่ไม่มีคนอยู่อาจจะออกไปทำงานอะนะ ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมาอีกรอบ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในเคโดนหมากัดจริงหรือเปล่านะคะ